อิ่มได้ทุกวันกับอิ่มหมีแซนด์วิชโบราณ
ชื่อเกวลีแดงผ่องศรี
เจ้าของร้านอิ่มหมีแซนวิชโบราณค่ะ

หนึ่งวันทำได้มากสุดร้อยกว่าชิ้นค่ะ
ความยากง่ายจะมีแค่เวลาหั่นขนมปัง
ถ้าหั่นไม่ดีเนี่ยขนมปังจะยุบได้

ตีไข่ให้แตกให้เป็นสีนวลค่ะ

ก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ

ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะคะ
ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงค่ะ
หลังจากน้ำตาลทรายแดงและน้ำตาลทรายขาวเข้ากันแล้ว

ค่อยคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ
เดี๋ยวเราจะนำเข้าไปตุ๋นประมาณสิบนาที
เราจะค่อยๆทยอยใส่น้ำมันนะคะ
ใส่ให้เป็นสายค่อยๆคนค่ะ

เราสามารถใส่สีผสมอาหารได้ค่ะ
นำน้ำสลัดที่เราตีไว้ทาลงบนขนมปังค่ะ

หั่นนะคะ เราใช้วิธีการค่อยๆเลื่อยลงไปค่ะ
ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวขนมปังจะยุบนะคะ
อยากกินไหมคะ
นี่ค่ะตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าของพวกเราแล้วนะคะ

คุณดูไส้ทะลักไส้เยิ้มขนาดนี้

แต่ว่าอุปกรณ์ของวัตถุดิบไม่เยอะ

อุปกรณ์การทำแซนวิชจากอิมหมีแซนวิชโบราณเนี่ย

มาขายแซนวิชโบราณก็ไอ้ช่วงโควิดนี่แหละค่ะ
ก็เลยทำให้อาชีพหลักค้าขายไม่ค่อยดี
พอกระแสแซนวิชมันมาเออทำดีกว่า

ทำเองก็ขายเองไปด้วยกินเองไปด้วยนะฮะ
ลองขายแล้วมีรายได้ดีขึ้นมากทีเดียวค่ะ

คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ

แล้วช่องทางการขายของร้านอยู่ทางเฟซบุ๊ค
เขาเลยค่ะไปที่เพจอิ่มหมีแซนวิชโบราณนะคะ
ลองตามไปชิมหรือว่าไปขอวิธีการทำกับคุณเตยได้

ว่าจะมีไอเดียต่อยอดเป็นแซนวิชหน้าอื่น

คะอืม แต่ฝากนิดนึงนะ น่า ทานเนาะโอ้
คือเวลาแบบว่าจะทำอะไรแบบนี้เอาไปเป็นอาชีพเสริม

ไส้หลอกข้างหน้าข้างในไม่มี
อันนี้ไส้แน่นจุกกัดและอิ่มทุกคำ

เพื่อนจกกันใหญ่คิดว่าเอาข้าวเหนียวมางงมาก
มันอดใจไม่ไหวจริง
ของโปรดมาอยู่ตรงหน้าแล้ว